คุณผู้ชมเคยเจอทวงหนี้แปลก

สมมุตินะผมไปยืมตังค์พี่เบิร์ต

ผมก็เหนียวหนี้เหลือเกินไม่คืนสักที อ่า
พี่เบิร์ตเอารูปพี่ปุ้ยไปโพสต์
แล้วบอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้ไม่คืนเงินผม
งงไหม เนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณอ้อมครับ งง
คุณอ้อมเขาก็มาคุยกับตำรวจเลยบอกว่าเนี่ยเธอเจอแบบนี้
คุณอ้อมหรือว่านางสาวมณีรัฐแก้ววิเชียนอายุสามสิบเอ็ด
เป็นชาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา และเธอก็เป็นสื่อมวลชนท้องถิ่นในพื้นที่อีกด้วยครับ
เธอเล่าแบบนี้อยู่ดีนะมีเพื่อนส่งภาพมาให้ดูว่า
รูปของเธอถูกนำไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ถูกตามทวงหนี้จากเจ้าหนี้เงินกู้ออนไลน์นอกระบบ
จำนวนเงินหกพันครับไอ้แก๊งที่โพสต์เนี่ยเขียนว่า
ไม่สามารถติดต่อคนที่ไปกู้เงินได้ อืม
พบเห็นผู้หญิงคนนี้บอกเลยให้รีบมาชำระเงินด้วย
ก่อนที่บริษัทเราจะจัดการเองใครติดต่อได้เรามีรางวัลให้
พอเห็นโพสต์นี้ครับคุณอ้อมงงเลยไปต่อไม่ถูกอะไรวะเนี่ย
เราก็ไม่ได้ไปกู้เงินใครนะครับ เพียงแต่ว่าคุณอ้อมเนี่ยนะฮะ
เป็นเพื่อน แล้วก็เป็นคนรู้จักกับคนที่ไปกู้เงินแก๊ง
เงินกู้นอกระบบฮะ แล้วคุณอ้อมเนี่ยก็มีรูปที่ถ่ายคู่กับลูกหนี้คนนั้นด้วยฮะ
ก็เลยโดนตามทวงหนี้แบบนี้เฉยเลยอะ
มีการโพสต์ใช้เฟซบุ๊กปลอมโพสต์รูปตามหาผู้หญิงในภาพว่า

บอกว่าน้องผู้ชายคนนี้ค่ะไปกู้เงินแต่ให้ตามหาผู้หญิงในภาพคือคนนี้

บอกว่าให้มาเคลียร์เงินจำนวนหกพันบาทที่น้องผู้ชายคนนี้ได้กู้ไป
แต่ไม่อ้อมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไปกู้ร่วมกับน้องคนนี้เลย
คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เนี่ยคุณอ้อมยืนยันว่าไม่ได้ไปกู้ร่วมด้วยนะ
แล้วก็ดูท่าไม่น่าจะเป็นคนไปค้ำด้วยนะ
เป็นแค่เพื่อนลูกหนี้ ทวงโดนทวงหนี้ เออเป็นเพื่อนลูกหนี้เฉย
งั้นทวงเธอแทนแล้วกัน โอ้แล้วประจานเขาแบบนี้เลยเหรอคะ
คุณอ้อมก็ลองแอดไลน์ไปดูครับ
คือทางเจ้าหนี้นะเขาก็มีการทิ้งไอดีไลน์ไว้ให้ด้วย
คุณอ้อมก็แอดไปปรากฏว่าไอ้แก๊งเงินกู้
บอกให้เธอจ่ายเงินที่เพื่อนเธอไปกู้มาหกพัน
ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่ลบโพสต์ครับ
แล้วเธอก็ยังมารู้อีกว่ามีอีกหลายคนเลยนะ
ที่เป็นเพื่อนในเฟสของลูกหนี้เนี่ย
แล้วก็ถูกเอารูปไปโพสต์ประจานทวงเงินแบบนี้

อีกเพียบเลยคนที่มีรูปคู่กับลูกหนี้คนนั้นน่ะ

ไว้ที่สพสะดาวว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเรื่องนี้
หากโพสต์ประจานเธอแบบนี้เดี๋ยวเธอจะเอาเรื่องกลับบ้างนะครับ